คุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อกล้ามโต

ก่อนหน้านี้ห่างหายจากจอแก้วไปนานอยู่พอสมควรนะ

พร้อมกับแจงเหตุขอเป็นอิสระ
หลังจากที่เคยอยู่ในความดูแลของพี่โช
คือพี่โชว์เนี่ยเป็นผู้จัดการคนเดียวกัน

แต่ระหว่างนิวชัยพลกับพี่โชว์เนี่ย
จะมีเหตุการณ์เกาเหลาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ฟังจากปากของหนุ่มนิวกันเลยจ้า
คุณแม่เป็นคนดูเองครับก็มาดูคิวเอง
จริงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเขาเรียกว่าอะไร
เราไม่ได้มีงานอะไรเยอะขนาดนั้น
เราเล่นละครมาด้วยปัจจัยที่เราเข้ามาตรงนี้
ก็อยากมาเล่นละครเล่นหนังทีละเรื่องอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ก็เลยเหมือนมันสะดวกกว่าที่เรามาดูเอง
แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับก็ยังคุยกันอยู่
พี่เขาก็ยังบางทีมีงานมีอะไรมาก็ยังโยนมาให้อยู่ครับ

หนุ่มนิวเขาบอกว่าฉายแน่พฤศจิกายนนี้
ไม่ได้โดนสั่งยกเลิกนะเจ้าค่ะ
บุญเฮ็ดบุญส่างหรือว่าปฏิหารแก้วนาคาราชครับชื่อล่าสุดก็
ชื่อล่าสุดนะครับก็จะเข้าฉาย ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับ
เป็นเรื่องที่แตกต่างแล้วก็ใหม่เหมือนกันเป็น
เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวประวัติของคนที่มีอยู่จริงเป็นพระอะไรอย่างนี้ครับ
ที่จะมาถ่ายทอดหลายด้านหลายมุม
รวมถึงมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวอยากดูเหมือนกัน
เพราะเราก็ห่างหายจากจอภาพยนตร์ไปนานครับ
เรื่องนี้ก็ได้กลับมาเล่นก็ตื่นเต้นครับ
จริงแล้วนิวชัยพลก็เคยลดแล่นอยู่ในจอเงินมาหลายเรื่องแล้วนะคะ

โอ้โหมีทั้งละครมีทั้งภาพยนตร์ให้ได้ติดตาม
มากเรื่องความรักก็ดีตอนนี้
แต่ว่าเห็นแล้วนะว่าโปสเตอร์หนังเขาติดแล้ว
แปลว่าได้เข้าฉายแน่นอนพฤศจิกายนนี้นะคะรอติดตามกันได้